ไหนงานนั้นปกติตั๊กกะแตนชนระดานี่นะขึ้นเวทีสนุกแล้วก็จอยทุกงาน
แต่มางานนี้บอกเลยว่าอย่าให้แม่เดือด
เดือดของจริงคุณผู้ชมเพราะว่าอะไร
ร้องเพลงสร้างความสุขให้แฟนอยู่ดีบนเวที
ต้องมาเจอแบบนี้ไปดูคลิปเลยค่ะ
มันเกิดขึ้นเร็วมากแต่คุณผู้ชมดูทันหรือเปล่า
นี่มีแฟนเพลงท่านหนึ่งนะคะกำลังถ่ายคลิปวิดีโออยู่
แต่สังเกตหน้าจอไม่ได้ถ่ายหน้าตั๊กกะแตนนะ

ถ่ายตรงไหนทำไมถ่ายต่ำถ่ายอยู่ข้างล่างจังเลยนะ

คนดูเกินกว่าสามล้านวิวคุณผู้ชม
แคปชั่นเอาไว้บอกว่าถ่ายเป้าเหรอยึดโทรศัพท์ไปเลย
ยั่วจ้าทำแบบนี้ไม่ดีนะคะป้า
ถ่ายได้แต่แบบนี้มันเกินไป

คลิปเนี่ยฟิลลิ่งของคุณตั๊กกะแตนก็เดือดเหมือนกัน
มีชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมบอกว่าทำแบบนี้มันเหมาะสมหรือเปล่า
เอามือถือจ่อเข้าเป้าเข้าไปขนาดนี้มีเจตนาอะไรอยากจะให้เจ้าของโทรศัพท์อธิบายเหมือนกัน
ซึ่งในเหตุการณ์นี้เห็นได้ชัดเลยค่ะคุณผู้ชมว่าพี่ตั๊กกะแตนนี่นะไหวพริบดีมากแล้วก็ตาไวสุดๆเลยคือเห็นแล้วว่าแฟนๆอะคือมุมถ่ายจากข้างล่างอะมันก็ต้องแหงนกล้องเสยมาใช่ไหม
แต่ว่ากล้องอันนี้เอ๊ะมันถ่ายมุมแปลกๆนะคะก็เลยคว้ามับเข้าให้ยึดมือถือของคุณป้าคนนี้ไปเลยแต่ก็ยังร้องเพลงอยู่นะคะ
เจ้าตัวก็เลยส่งคลิปเสียงเปิดใจกับเรามาบอกว่าเอาจริงๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้มีอะไรมากหรอกค่ะคุณน้องขาแต่ก็ยอมรับเลยนะว่าแฟนเพลงที่ทำแบบนี้ไม่น่ารักนะแล้วก็ขอร้องแฟนๆเลยว่าอย่ามาทำแบบนี้ค่ะ
จริงๆแล้วแตนก็ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้โกรธหรือไม่ได้อะไรมากมายค่ะแต่แค่ก็อยากจะให้เขาเขารู้ว่าเออจริงๆก็มีมารยาทกว่านี้นิดนึงก็จะดีเป็นการให้เกียรติกันอะไรประมาณนี้เกือบจะจบโชว์แล้วค่ะเขาถึงมามามาขอโทรศัพท์ของแตนที่แตนยึดมาคืนนะคะก็ ไม่ได้มีอะไรมากนะคะไม่ได้โกรธไม่ได้เคืองอะไร
คือถ้ามองอีกแง่อะถ้าสมมุตินะคุณพี่ยังไม่ได้ออกมาอธิบายอะไรอาจจะเป็นแบบกำลังโฟกัสกล้องอยู่หรือเปล่า กำลังเล็งหามุมจังหวะ ที่ดีอยู่หรือเป้ ล่า เออ เนี่ย แต่เนี่ยคือคนที่อยู่ในงานหรือว่าคนที่ดูคลิปเนี่ยเขาก็ตัดสินไปในทางเสียงเดียวกันบอกว่าเออ โอ ย จังหวะไหนล่ะคุณดู สินั่นน่ะใกล้ตาขนาด นั้นน่ะ อ่า